ทุกผู้ชมครับไปดูที่รัชบุรีนะครับ
คนที่เขาเห็นคลิปเห็นภาพเหตุการณ์ก็ชื่นชมนะฮะ
นายกอบตน้ำผู้ที่ราชบุรีเพราะว่า
ลงไปช่วยห้ามมวยกลางถนน
คนขับหกล้อกับคนขับกระบะขนผักนะ
เขามีปัญหาวิวาดกันกลางถนนนะฮะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอพอพอพอ พอพอพอ มึงผิดนะมึงมึงออกมาตรงเนี้ยมึงผิดนะ
มึงแล้วมึงมามึงผิดนะทำไมอะผิดไหมพี่ผิดผิดทำไมอะ
ไม่เอาไม่เอาขึ้นรถไปขึ้นรถไป ไปขึ้นรถไป มึงอะผิด

มือเบียดเขา

ใจเย็นครับพี่ ไปก่อนไป รถติดพี่ รถติดไป
แล้วกูมีเด็กเนี่ยทำไมอะ
นี่ฮะมีคนเอาคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะครับ
สองคนนี้ฮะไม่รู้ใครผิดใครถูกอะ
แต่มันต่อยกันกลางถนนแบบนี้ไม่ได้นะครับ

ชื่อว่านายภัยทูลปัตนานะฮะ
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตะบนน้ำผู้

คนขับรถบรรทุกหกล้อนะกับ ผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าไปหาเนี่ยเขาขับรถกระบะบรรทุกผัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบกรกฎาคมนะครับประมาณสองทุ่ม ที่หน้าตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะ
คลิปนี้คนเห็นแล้วก็แชร์แล้วก็โพสต์

เรื่องนี้ก็โชคดีที่เรื่องไม่บานปลายนะ
คนก็สงสารเด็กที่ร้องไห้ด้วยความตกใจนะเดี๋ยวไปฟังนะฮะนายกอบตน้ำพุที่ราชบุรีนะครับ แล้วก็เจอรถกระบะรถคอกเนี่ยวิ่งปาดหน้าคนนู้นปาดหน้าคนนี้เนี่ย
เราก็วิ่งตามหลังดูอยู่ เสร็จแล้วก็ไปปาดรถหกล้อ
ก็เกิดการมีเรื่องมีราวกระโดดลงมาแล้วก็มาลากกัน
จะไปต่อยกันชกต่อยกันอย่างเงี้ยฮะ
เราเห็นเหตุการณ์เนี้ยเรากลัวเรื่องมันจะบานปลายนะครับ
เราก็เลยลงไปห้ามแต่แยกกันออก
คือรถหกล้อเนี่ยมันมีเด็กอายุประมาณสักสองขวบ
รถเนี่ยเขาเบรกเขาเบรกแรงอะเบรกกระทันหันอย่างเงี้ย
เด็กก็หัวกระแทกหัวปูดเป็นลูกมะกรูดเลย
ก็จุดจบนะฮะก็คือพอเขาห้ามแล้วเนี่ย
ก็ให้เอารถทั้งสองคันไปจอดข้างทาง
แล้วนายภัยทูลนายกอบตน้ำผู้ก็โทรแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุอีกต่อหนึ่งนะฮะ

ไม่งั้นเรื่องอาจจะบานปลายกว่านี้นี่ฮะ ค่ะ